วันนี้ตลอดทั้งวันความสนใจของผู้คน
ยังอยู่กับเรื่องของการเข้าไปล่าสัตว์ป่า
ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ของผู้บริหารใหญ่ของบริษัทยักษ์ใหญ่

ขณะเดียวกันวันนี้ทางไทยรัฐทีวี
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ได้พูดคุยกับผู้ที่มีสื่อกระแสสังคม
แล้วก็ตรวจสอบกระแสสังคมอยู่ตลอดนะครับ
รวมทั้งได้พูดคุยกับทาง
ประธานมูลที่สืบนาคสะเทียนด้วยนะครับ
แต่ว่าวันนี้กลุ่มในพรานแล้วก็
ผู้ที่เข้าไปยิงสัตว์ป่าในป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอยู่นะครับ
วันนี้มีการไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยกับพวก
แล้วก็ยึดอาวุธปืนไปตรวจสอบได้หลายรายการ
ขณะที่สังคมยังคงจับตาดูว่าเรื่องนี้ที่สุดแล้ว

ปืน สี่สิบสาม กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนอีกนับไม่ถ้วน
และงาช้างสองคู่ที่ตำรวจตรวจพบจากการเข้าค้นบ้านของ
นายเปรมชัยกรณสูตร ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
เดเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน ผู้ต้องหาคดีลักลอบล่าสัตว์ป่าสงวน
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนด้านตะวันตก
จังหวัดกาญจนบุรี โดยตำรวจได้ยึดของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบ
อย่างละเอียดแม้ว่าผู้ดูแลบ้านจะอ้างว่ามีเอกสารครอบครอง
อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม ปฏิบัติการตรวจค้นบ้านพักของ
ผู้ต้องหาในคดีทั้งหมด สี่ คน เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรี นนทบุรี ราชบุรี นครราชสีมา
และกรุงเทพมหานครรวม หก จุด เจ้าหน้าที่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
ในคดีเพียงจุดเดียวที่บ้านพักของนายเปรมชัยส่วนจุดอื่นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
วันนี้ตรวจค้นทั้งหมดนะฮะ หกจุด นะครับ มีที่เมืองกาญหนึ่งจุด ที่ราชบุรีหนึ่งจุด
ที่กรุงเทพหนึ่งจุด ที่โคราชหนึ่งจุด แล้วก็ที่นนทบุรีอีกสองจุด
ก็มีพบซากสัตว์เป็นงาช้างสองคู่ นะฮะซึ่งเบื้องต้น ผู้ครอบครองแจ้งว่ามีหลักฐานครอบครอง
แต่ปรากฏว่าไม่มีสติ๊กเกอร์ติด ก็เดี๋ยวก็จะยึดไปให้กรมอุทยานยืนยันเป็นหนังสือ
แล้วก็พบปืนอีกประมาณ สี่สิบ กระบอก เป็นปืนสั้นสองกระบอก ปืนยาว สามสิบแปด กระบอก
ส่วนใหญ่เป็นปืนไลเฟิลมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานยืนยันว่า
เขาชอบล่าสัตว์นะครับมีอาวุธที่ใช้ล่าสัตว์
มันไม่มีเหตุแล้วครับอยู่ดีเข้าเข้าไปในในที่อย่างนั้นนะฮะ
เตรียมเครื่องของเครื่องครัวไปครบถ้วนนะครับ
ทราบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ไม่ได้เตรียมไป
ไปหาข้างหน้ามันก็มันคงไม่มีเหตุอย่างอื่นหรอกครับ
จากหลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบในที่เกิดเหตุ
และจากการตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหาแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังทำการตรวจสอบคลิปเสียงสนทนา
ระหว่างชายสองคนที่คาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
และหนึ่งในผู้ต้องหาที่กำลังต่อรองอะไรกันบางอย่าง
ไม่น่าพลาดเข้ามาไม่น่าเอาปืนมา ด้วย ไม่น่าเอาปืนมา ขนาดนี้ ก็ ว่าเสียดาย โอกาส เราจะมาเที่ยวปกติกันเนาะ ฮะ โอ้แล้วนี่เขายึดก่อนนะไม่ยึดมั้งติดต่อคืนได้ แหมเขาเดี๋ยว ยึดไง มันมันมีทะเบียนอะ เดี๋ยวก็ให้ผู้ใหญ่มาคุยนะผม อืม อืม มีการตรงนั้น แถม ยิงยิง อืม มันก็มีช่องของมันอยู่กฎหมายมันก็มีช่องนั้นแหละอืม จะเอามาไม่
ใช้เอามาป้องกันตัวด้วยมายิงสัตว์ป่าด้วย จากคลิปเสียงนี้ถูกสังคมตั้งคำถามว่า
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ระดับสูง
มีส่วนรู้เห็นในการช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่
ทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องคลายปม
ด้วยการเรียกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ที่เข้าเวรในช่วงวันเกิดเหตุมาสอบปากคำ
ที่กองบังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อหาข้อเท็จจริงและยังต้องรอฟังผลการตรวจสอบต่อไป
กล่าวถึงรูปคดีแม้นายเปรมชัยจะยังให้การปฏิเสธ
แต่พนักงานสอบสวนก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
ไม่ว่าจะเป็นซากสัตว์และอาวุธปืนที่ตรวจพบ
ไปดูประวัติของนายเปรมชัย
พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพัน
เคยถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
เรียกไปรายงานตัวทำให้เป็นที่จับตาว่า
สาเหตุที่ถูกเรียกตัวอาจจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงของพรรคเพื่อไทย
เนื่องจากบริษัทอิตาเลียนไทยมีชื่อเป็นผู้รับเหมา
ในโครงการใหญ่หลายโครงการในสมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร
จนมาถึงยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย
โปรเจกต์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสนามบินสุวรรณภูมิ
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง ท่าเรือน้ำลึกทวาย
รวมถึงโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนล้านบาท
แต่ภายหลังการเข้าพบคอสชในครั้งนั้น

ถูกเชิญไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจทั่วไปเท่านั้น

ทำให้ชื่อของเปรมชัยกรณสูตรกลับมาอื้อเฉาเป็นข่าวอีกครั้ง
เป็นข่าวในด้านลบที่สวมบทบาทเป็นนายพราน
ส่วนจะผิดถูกอย่างไรว่ากันที่พยานหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน